คุณผู้ชมครับผมตรวจโลกโซเชียลอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

กรณีของนักท่องเที่ยวสาวใหญ่ชาวต่างชาตินี่นะครับ
ตบหน้าพนักงานตรวจค้นหรือหลังจากผ่านเอ็กซเรย์มาแล้วนะ
เขาก็ต้องตรวจตามร่างกายเนี่ยนะครับ
ถูกสาวใหญ่ชาวต่างชาติคนนี้ตบหน้าเขาให้นะฮะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลขณะนี้นะครับ
เราก็เลยต้องตรวจสอบว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นี่นะครับคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
เห็นสาวใหญ่ชาวต่างชาติตบหน้าสาวพนักงาน
ที่กำลังตรวจสัมภาระในสนามบินสุวรรณภูมิ
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านตรวจ
และกำลังขอตรวจตัวของผู้โดยสารคนนี้
จริงก็เป็นหน้าที่ปกติของเขาอะเนาะ

คือยกมือกากบาทบอกโอ๊ยอย่ามาตรวจ
แล้วก็เอามือขวาเนี่ยโอ้โหตบหน้าของพนักงานไปเต็มแรงเหมือนกันนะคุณนะครับ

เรื่องนี้นะครับก็มีการบรรยายเขียนไว้ว่า

จากนั้นทั้งคู่ได้ผ่านด่านตรวจเพื่อขึ้นเครื่องเดินทางกลับประเทศ

เนื่องจากเกรงว่าอาจจะส่งผลกระทบ
ภาพรวมของการให้บริการภายในสนามบิน
แต่คนที่ดูเรื่องนี้แล้วบอกโอ้โหสงสารพนักงาน

และเป็นสิทธิ์ในการตรวจค้นร่างกายถูกต้องไหม
หลังจากผ่านเครื่องเอ็กซาเรย์มาแล้ว
เกิดมีข้อสงสัยหรือมีสัญญาณเตือนอะไรออกมาเนี่ยนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องสอบถามจากทางด้านของการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ถามรองผู้มนวยการการท่าก็คือรองกิติพงศ์กิติขจร
เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงกลางดึก
ของวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา

หลังเกิดเหตุได้รับรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
สงวนสัญชาติรายหนึ่ง

จุดตรวจค้นสัมภาระขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่

พนักงานได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ถูกฝึกอบรมมา
เรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย
ขององค์การการบินระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด
แต่กลับถูกนักท่องเที่ยวสาวรายนี้
ไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งพนักงานคนดังกล่าวไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใด
อันนี้ก็นับถือใจของพนักงานเหมือนกันนะฮะ
พร้อมกับทางด้านรองผู้มนวยการการท่า
ก็ชื่นชมพนักงานที่มีความอดทนอดกลั้น
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกกระทำ
แต่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเนื่องจากเห็นว่า

ภาพรวมของการให้บริการที่สนามบินได้นะครับ